ทีนี้ก็มีคำถามว่าอ้าวรัฐบาลทำอะไร
โดยงานที่เกี่ยวข้องทำอะไรกองทัพทำอะไรกันอยู่นะฮะ
วันนี้กองทัพอากาศได้มีการจัดเครื่องบิน บี ที หกเจ็ด บินโปรยละอองน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองอย่างต่อเนื่องนะฮะ
เป็นวันที่สองอีกสี่เที่ยวบินนะโดยสองเที่ยวบินนั้นจะบินโปรยละอองน้ำเหนือพื้นที่เขตดินแดงในกรุงเทพนะฮะ
บริเวณหน้าห้างฟอร์จูนแล้วก็สองเที่ยวบินจะบินไปพื้นที่เหนือเขตจตุจักรบริเวณแยกเกษตร
พร้อมกับจัดชุดแพทย์พยาบาลจากศูนย์ปฏิบัติการแพทย์ทางทหารอากาศกรมแพทย์ทหารอากาศ
ออกไปให้คำแนะนำกับเรื่องของการดูแลสุขภาพในขณะที่ฝุ่นละอองเยอะแบบนี้
แล้วก็ไปแจกหน้ากากอนามัยประเภทคาร์บอน เก้าพัน ชิ้น อันนี้ไม่ต้องซื้อ
เขาแจกเลย อืมอ่าหน้ากากคาร์บอนเก้าพันชิ้นเนี้ย แจกฟรี
มีประสิทธิภาพในการกรองกลิ่นไอระเหยและควันพิษ
รวมไปถึงสามารถกรองฝุ่นละอองและอนุภาคขนาดเล็กเฉลี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
นะแล้วก็แจกฟรีให้กับประชาชน นะฮะกองทัพอากาศเนี่ยขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบรรเทาปัญหาเรื่องของฝุ่น ค่ะ
นะโดยปฏิบัติการครั้งนี้แหละนะครับ ค่ะทีนี้ดูทางด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีหน่อยนะคะ ก็ได้พูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง
พูดเมื่อเช้านี้แหละ บอกว่าอย่ากล่าวหาว่ารัฐบาลเนี่ยใช้น้ำไปรดแก้ฝุ่นละอองอย่างเดียว
หรือว่าไล่ให้ไปสวดมนต์ไล่ฝุ่นนะเพราะว่าพูดแบบนี้มันจะเสียหายกันทั้งหมด
ซึ่งรัฐบาลเองก็ได้ช่วยทำฝนเทียมมีการสั่งให้ลดการใช้น้ำมันดีเซล
ให้รถขอสมกเนี่ยเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ นายกบอกว่าเนี่ย
คือการแก้ไขปัญหาส่วนหนึ่งไปแล้วซึ่งทุกคนก็ต้องรู้จักให้กำลังใจกัน
ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยนะ
เรื่องปัญหาการใช้รถรถติดสะสมเผานาเผาไร่
ทุกอย่างเนี่ยรัฐบาลพยายามแก้ไขหมดแต่ก็แก้ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าคนถ้าเกิดตัวคนไม่แก้ไขด้วยตัวเองด้วย
คือจะหวังพึ่งรัฐบาลอย่างเดียวก็ไม่ได้
รวมถึงพลเอกประวิทย์ก็พูดเมื่อเช้าเหมือนกัน
ที่กระทรวงกลาโหมเพราะว่าก็มีนักวิชาการเขามาบอก

พลเอกประวิทย์บอกว่าก็ตอนนี้กำลังทำอยู่
รวมถึงบอกด้วยนะคะว่าคงไม่ถึงขั้นต้องปิดการเรียนการสอน
เพราะว่าสถานการณ์มันคงไม่ย่ำแย่ไปกว่านี้แล้ว
คือท่านบอกว่ามันก็ถือว่าแย่ที่สุดแล้ว
ปัจจัยหนึ่งคือถ้าเกิดว่าจัดการเรื่องของการ ทำรถไฟฟ้า
ถ้าเสร็จในช่วงเวลา สองถึงสาม ปี ค่าฝุ่นละอองมันจะลดลง

ตอนนี้สินะฮะเราจะรอสองสามปีแต่ว่าตอนนี้ฝุ่นมันก็เยอะอยู่นะ

คือแก้ไขเบื้องต้นคือฉีดน้ำให้ปริมาณค่าฝุ่นละอองมันลดลงไปก่อน